อ้าวไปที่ปลาจีนบุรีครับทุเรียนนะฮะ
กะว่าเดี๋ยวพอมันออกลูกออกผลใช่ไหม
ก็จะให้ลูกหลานเอาไว้กินเอาไปแจกลูกหลานที่ไหนได้

อาจารย์ชาวบุญพรมอ่อนอดีตข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
พาผู้สื่อข่าวไปดูร่องรอยที่เหลือ
คนร้ายเนี่ยมันตัดไปหมดแล้วครับทุเรียนที่ปลูกเอาไว้บริเวณบ้าน
คนร้ายเนี่ยได้ทุเรียนไปนับดูแล้วนะครับ
นับได้สามสิบลูกจากทั้งหมดสามสิบห้าลูก
แล้วที่เหลือเอาไว้เนี่ยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่หลัง
ว่าเหลือลูกแบบไหนไว้ให้
อาจารย์ชาวท่านนี้ฮะอาจารย์ชาวเล่าบอกว่า
อาจารย์ปลูกทุเรียนไว้เมื่อเก้าปีก่อนนะครับ
ปีนี้อมมันติดผลนับได้สามสิบห้าลูก
แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยพร้อมจะตัดแล้ว

บังเอิญบังเอิญอาจารย์กับครอบครัว
ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ
ไหว้วานเพื่อนบ้านบอกเออดูให้หน่อยนะ
จะไปต่างจังหวัดสักสองวัน
แต่ระหว่างที่ไปเพื่อนบ้านโทรมาถาม
อ้าวอาจารย์ไหนอาจารย์บอกให้เฝ้าทุเรียนให้

อาจารย์บอกว่ายังเอาล่ะสิคุณผู้ชมฮะ

มันไม่เหลือแล้วนะมันไม่อยู่แล้วนะทุเรียนเนี่ย
และที่บอกว่าเหลือไว้ห้าลูกไว้ให้นะครับ
มันเป็นทุเรียนอ่อนนะคุณผู้ชมฮะ
ก็อยากจะฝากว่าโอ๊ยเนอะอย่ามารังแก่
อย่ามาเอาเลยของแค่นิดหน่อยแค่นี้
ปลูกไว้แค่กินนะเนอะไม่ได้ว่าจะขายจะอะไรนั้น
ก็ปลูกไว้ ให้ลูกหลานดูว่าเออที่กระบินเราก็ยังปลูกได้ ได้อยู่
เราไม่คิดว่ามันจะมีขโมยมาขโมย
เพราะว่าพื้นที่ตรงแถบนี้
มันก็ไม่มีคนขโมยเท่าไหร่มี
ครับคงคงจะไป อะ
อาจารย์บอกว่าคนร้ายก็คนร้ายเถอะ
ตอนนี้อาจารย์กำลังรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

หรือว่าเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายมันน่าจะผ่านไป
เดี๋ยวจะเอาไปมอบให้ตำรวจตามตัวดำเนินคดีให้ได้

แม่เสียดายเนอะ